เริ่มเกมไม่ถึงนาทีครับจังหวะนี้ซัดเต็มเต็มครับ
ของมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ยิงอัดเข้าไปด้วยความแรงครับ
ปัดบอลได้แต่ว่าบอลเนี่ยไปโดนท่อนแขนนะครับของผู้รักษาประตูก็หลุดเข้าประตูไป
ชมบุรีนำสองหนึ่งในช่วงยี่สิบนาทีแรก จากความผิดพลาดนะครับ
ต่อหนึ่งครับจากนักเตะดาวรุ่งอย่างกริชอรัญสัญญาลักษณ์ครับพลิกยิง
นาทีสามสิบห้า สี่ต่อหนึ่งครับ มูฮัมหมัดอุสมันมูซา
ต่อบอลกันพลาด ก็ถูกมูฮัมหมัดแย่งแล้วก็จ่ายให้กับกฤษดายิงเป็น ห้าหนึ่ง
และนาที สามสิบแปด ปารัตกิติพานุวงศ์ครับยิงปิดเกมให้กับชลบุรี
ชนะ หกหนึ่ง คว้าชัยชนะ ห้า เกมรวดครับนำจ่าฝูงต่อ
ราชนาวีก็หยุดสถิติชนะรวดไว้ที่สี่นัดแต่ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครเอาไว้ได้